หนึ่งภาพความประทับใจแล้วกันนะคะสำหรับคู่นี้เลย
คุณเต๋าสมชายนะคะคุณยุ้ยภรรยาแล้วก็มีอีกหนึ่งคนเซอร์ไพรส์
เห็นภาพแวบแล้วนะคะคุณนัทมีเลียนั่นเอง
ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันกอดคอกันโอ้ยกลมเกลียวทีเดียวนะคะคุณ
โดยฝ่ายหญิงนะทั้งคู่แล้วก็ต่างโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมของตัวเอง
ด้านสาวยุ้ยค่ะเขียนแคปชั่นว่าอีกหนึ่งความประทับใจ
รูปกล้องนัดสวยยืมหน่อยนะฝากสาวนัทมีเรียค่ะ
เขียนข้อความว่าสิบภาพความประทับใจ
ใครเป็นใครเลื่อนดูเอาเองซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะคุณ
ดิฉันนี่สไลด์อินสตาแกรมขึ้นมามีการโอ๊ย
เราแอบสตันนิดนึง ทุกคนมีปัญหาอะไรกัน แอบสตันนิดนึงแต่ก็โอ้ยวิว
ใช่ค่ะคุณอีกหนึ่งความสัมพันธ์ของอีกคู่ที่ชาวโซเชียลเห็นแล้วก็
จะปลื้มปริ่มไม่ได้นะคะก็คือภาพของคุณแอมสวรรคโพสต์คู่กับคุณเปิ้ลหัทยาค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้นะหลายคนเข้าใจผิดว่าคู่นี้ไม่ลงรอยกัน
เพราะเรื่องความรักในครั้งก่อนนั่นเองนะคะซึ่งการโพสต์ครั้งนี้ค่ะ
คุณแอมสวรรคก็ยังเขียนแคปชั่นด้วยนะคะไม่เคยมีสิ่งใดเลยที่เป็นสิ่งไม่ดีสำหรับเรา
ไม่เคยมีมาแต่ไหนแต่ไรและจะไม่มีตลอดไป
เพราะชีวิตคือชีวิตไม่ใช่ละครเสมอไปชีวิตไม่ใช่เอะอะอะไรก็ละคร
คนเขารักกันอยู่ดีดีฝากเปิ้ลหัทยาค่ะก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะ
ว่าดีใจที่ได้เจอน้องรักรักเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือมีนัดแนะไปทานข้าวกันอีกด้วยนะคะคุณ
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะงานนี้ก็ยังมีเสียงจากคนกลางอย่างร็อกเกอร์สาวเท่เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันคุณปุ๊อัญชลีค่ะที่รับประกันความรักใคร่กลมเกลียวของสองสาวคู่นี้นะคะ
ขณะพี่ปุ๊นะนั่งขั้นกลางทั้งสองยังคุยกันกุ๊กกิ๊กน่าเอ็นดูเลยค่ะ
ซ้ำยังทิ้งท้ายด้วยนะว่าใครอย่าเสี่ยมก็มิสำเร็จ
เออนะคะเป็นก็เรื่องราวความรักครั้งเก่านั่นเอง
ทั้งคู่ก็มีการปรับความเข้าใจที่จริงเขาก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันหรอกนะ
ในอดีตเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยคุณแอมกับคุณตัวสรรยูเนี่ยเขาเคยเป็นคู่หวานกันมาก่อน
คนก็ไปคิดกันเองว่าเออนะฝ่ายหญิงเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่ไม่จริงนะคะคุณเขายังรักกันเหมือนเดิมค่ะ